คุณผู้ชมไปร่วมงานประเพณีดีนะคะ
ที่จังหวัดมหาสารคามกับการนามัศกาลพระธาตุนาดูนค่ะ
มันไพเราะสนอหูดีจริง
แล้วฟังอย่างนี้นี่คือรู้เลยว่าถิ่นอีสานแน่เลยค่ะ
แล้วคุณดูบรรยากาศงานประเพณีนามัศกาลพระธาตุนาดูล
ที่นี่มองไปเห็นไหมคะพระธาตุนาดูลตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่
อยู่ที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามตามชื่อเลยค่ะ
ที่นี่นะคะสาธุชนเขาก็มาเวียนเทียน
เนื่องในวันมาคบูชาและมาร่วมประเพณีนามัศกาลพระธาตุนาดูล
ประเพณีนี้จัดขึ้นช่วงวันที่สี่ถึงสิบสองมีนาคม
จัดขึ้นทุกปีช่วงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนะคะ
งานใหญ่นี้ก็มีกิจกรรมหลายอย่างแล้วค่ะ
ทั้งการเวียนเทียนรอบองค์พระบรมธาตุ
การบวงสวงองค์พระบรมธาตุ
ใครที่สนใจจะไปปฏิบัติธรรมวิปัสนาไปได้นะคะ
ส่วนใครที่อยากจะทำบุญตักบาทเขาก็จัดกิจกรรมด้วย
นอกจากนี้ยังมีการสวดมนต์ฟังธรรม
และมีขบวนแห่ประเพณีสิบสองเดือน
และการแสดงแสงสีเสียงอันยิ่งใหญ่ตระการตาค่ะ นี่ไง
ในพิธีบวงสวงเขาก็ยิ่งใหญ่อลังการจริง
มาพูดถึงพระธาตุนาดูลกันบ้างค่ะ
พระธาตุนาดูเนี่ยเป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของชาวมหาสารคาม คุณชิสาดูมุมสูงเขาดิ
ลังการยิ่งใหญ่นะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ
เป็นโบราณสถานที่สร้างขึ้นมาเพื่อความเป็นสิริมงคล
โดยพื้นที่โดยรอบนี้นะคะก็ถูกพัฒนาเป็นศูนย์กลางส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาและศิลปะวัฒนธรรมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยนะ
เรียกได้ว่าเป็นพุทธมณฑลอีสาน
หมุดหมายแรกคือต้องมากราบไหว้องค์พระบรมธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับเราก่อน
แล้วคุณเข้าไปทำงานไปท่องเที่ยวก็ว่ากันไป
ใครที่จะไปนะคะสามารถเข้าได้ตั้งแต่ช่วงแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ช่วงนี้มีงานประเพณีก็ถือว่าขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนชาวไทย
และนักท่องเที่ยวไปเที่ยวงานนี้ได้นะคะเขาจัดถึงสิบสองมีนาคม
ไปเย็นนะดี ไปถึงวันอาทิตย์นี้ไปกันได้ ไปเย็นๆเสียไปร้อนๆทำไม ใช่